เราก็ทราบกันดีประมาณสองอาทิตย์เท่านั้นเอง
การออกเสียงประชามติจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ
บริษัทปรายศนีย์ไทยก็เร่งในการจัดส่งอุปกรณ์และเอกสารไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
โดยบัตรลงประชามติจะส่งไปทั่วประเทศให้ถึงมือในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ
นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยบอกว่า
ก่อนการลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
คมที่ผ่านมานะครับก็ได้จัดส่งร่างรัฐธรรมนูญไปให้หน่วยงานต่าง
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้จัดส่งเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็ได้มีการส่งบัตรออกเสียงลงประชามติไปยังแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมส่งไปที่ภาคใต้แล้วนะครับ
วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมส่งไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมส่งไปภาคเหนือแล้ว
แล้วก็ช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ก็จะส่งไปภาคกลางและปริมณฑล
ส่วนกรุงเทพมหานครจะจัดส่งในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่เป็นวันลงประชามติ
ปรายศนีย์ไทยจะส่งเจ้าหน้าที่ สี่สิบ คน
ประจำที่ศูนย์ประสานงานเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็จัดส่งบัตร
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าต้องการบัตรเพิ่ม
จากเหตุสุดวิสัยเช่นฝนตกทำบัตรเปียก
หรือว่าบัตรชำรุดจากการขนส่งครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยก็บอกอีกนะครับ
ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการลงประชามติแล้ว
ยังทำให้ปรายศนีย์ไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น
โดยจะสามารถสรุปค่าใช้จ่ายและก็รายได้
ที่ได้รับภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ